พร้อมข้อความว่าขอบคุณมากๆนะครับก็ถือเป็นงานเลี้ยงอำลาก่อนจะกลับไทยครับ ผลงานของชนาธิปในเจลีกหนึ่งร้อยห้า
สิบนัดนะครับสิบแปดประตูยี่สิบห้าแอสซิสนะครับ
โดยแบ่งเป็นผลงานกับคอนซาเรซัปโปโรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามนัดสิบห้าประตู
กับยี่สิบสองแอสซิสนะครับส่วนกับฟรอนตาเล่เนี่ยยี่สิบเจ็ดนัดสามประตู
กับสามแอสซิสครับ อีกหนึ่งคนที่จะมีโอกาสไปเล่นในลีกใหญ่ของยุโรปนะครับ
นั่นคือสุพนัทเหมือนตาครับนักเตะของบุรีรำก็ลุ้นจารึก
ประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ลงเล่นในหลีกอาชีพของอังกฤษนะครับ
หลังจากเตรียมเซ็นสัญญากับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในศึก
ทดสอบฝีเท้าที่เลสเตอร์สองครั้งแล้วก็สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจ
กำหนดการบินไปอังกฤษนะครับก็คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน